ช่วงโหราแซ่บ by หมอปูโลกเบี้ยว นักพยากรณ์ดวงชะตา

เพราะว่าเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะใช่

เรา จริงๆพูดจริงๆนะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ต้องกังวลนะ ยังไงเรา อุ้ยตาย ตาย

เราต้องเป็นคนดีขึ้นมา จริง

ไปเสียเงินด้วย เพื่อมีเพื่อมีอิทธิพลกับ

ของตัวเองมากตอนนี้คือ

คือ เออ หิ้วกันไป

อยู่กับเพื่อน ต่อไปเดือนพฤศจิกาย นนะคะ

ได้อยู่ ขอได้อยู่

เนอะเออ เอออย่างเงี้ย ดีอะมีสปอนเซอร์ อยากเราก็

เราเถอะค่ะ เรื่องความ
มมาก เลือก แม่กล่อมมากเลย

วาคมเนี่ยเอ่อ

ก็จะได้ อะไรอย่างเงี้ยใครอยาก

สร้างครอบครัว

งอะเขาเรียกอะไร ได้เดือนกันเอง
ใช่ไม่ใช่ จะต้องหมายถึงว่าคนรอบตัว

ต้องไกลนิดนึง มกราคม คนเกิด ค่ะ

เพราะว่า

คืออยู่นิ่งอยู่นิ่งเลยนะอยู่นิ่งเลย

รายได้มาให้ แต่แต่ก่

ปัญหา Lucky in game ไงก็

ว่าอยู่เฉยเรื่องก็มา
เออนางอยู่เฉยก็มีอะไรเข้ามา

มันมีอยู่แล้วเนี่ยมีปัญหาอย่างแน่นานาคุณวายเนอะกลุ่มภาพันธ์ค่ะเดือนกลุ่มภาพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องของคือผู้ใหญ่ผู้หญิงจะให้การเอ็นดูไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเข้าใจไหมค่ะเกิดเดือนไรลูกเอ่ยยยยยชิคกี้พายอย่าไปเลี้ยงนางเอ่อพวกเราหรอพวกเราเองอันนี้ดีชอบบริการเพราะฉะนั้นใช้ได้
จะหยิบยืมเป็นที่เป็นผู้หญิงที่เก๋ผู้หญิง
ผู้ใหญ่จะบอกแก่ มีอายุหน่อย ระแวงเลย เอออะไรอย่างเงี้ยอ่าอะไรเงี้ยก็ก็เรียก